ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ก็เป็นคลิปว่าคุณลุงชาวจังหวัดเชียงราย
ถูกควายไล่ควิดจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

วอนให้มีการลบคลิปดังกล่าวออกจากโลกโซเชียล
เพราะครอบครัวเห็นแล้วมันรู้สึกสลดหดหูใจนะครับ
เราก็จะเล่าเหตุนี้ให้เร็วหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่านายศรีทนมโนตาอายุหกสิบแปดปี
ชาวแม่สายจังหวัดเชียงรายพ่อค้าวัวควายหรือว่านายฮ้อยเนี่ย
ถูกควายไล่ควิดจนล้มลุกคุกคลานแบบนี้นะครับ

ออกจากโรงพยาบาลมารักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
แล้วก็เล่าความจริงในวันเกิดเหตุ
ให้ฟังบอกว่าคือขณะที่ลุงจูงควายตัว
ผู้สองตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่ออกไปเลี้ยงที่ทุ่งนา
ขณะเดินเข้าไปใกล้ควายนั้นลุงเกิดลื่นล้ม

คุณลุงก็ถูกควิดหลายครั้ง
ขณะนั้นมีหญิงสาวชาวพม่าเห็นเหตุการณ์
ก็เลยใช้มือถือถ่ายคลิปแล้วก็นำเผยแพร่ออกโลกโซเชียล
ซึ่งเป็นภาพที่ครอบครัวเห็นแล้วก็ตกใจนะครับ

ส่วนควายหนุ่มทั้งสองตัวหลังเกิดเหตุ
ครอบครัวของคุณลุงศรีทนก็ขายคืนให้เจ้าของเดิมไปแล้วนะครับ
เพราะเห็นว่าโอ้โหกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
หรือว่ามันอาจจะมีนิสัยที่ดุหน่อยก็เป็นได้นะฮะ
ก็ตกใจนะคะสุดท้ายสัตว์ก็คือสัตว์ป่าแหละนะ